ซึ่งตอนนั้นเมื่อวานนี้ก็มี รูปก็ดูแบบว่า
มีข่าวว่าเขาไปแต่งกันที่นิวยงนิวยอร์ก
นิวยอร์กเขาไม่ได้ไปพี่เขาพาลูกน้องไป

คือโอเคแหละทำยอดได้ถึงระดับหนึ่ง

เขาก็พาโปรดิวเซอร์กับ marketing
ไปเที่ยวนิวยอร์กเพราะว่าทำยอดได้อย่างที่เขาต้องการ
เขาก็สัญญากับลูกน้องเขาไว้อย่างนี้เขาก็เลยพาไป

แต่เห็นเขาบอกว่าจริงแล้วพี่วูดดี้เขาให้สัมภาษณ์ว่า
จริงคือคนที่ได้ไปงานเขาก็มีแต่เพื่อนสนิท
แล้วทำไมไม่ ได้ไป ฉันไม่เขาไม่จะบอกฉันด้วยฉันไม่ได้สนิทกับเขา

บางคนก็ไปถามการมงการแม
เมื่อเช้าคุณไอแม่ถามว่าโดนถามว่าไงนะ
บอกว่าแบบทำไมไม่มีภาพพี่แมนร่วม

เฉลยเวลาลงไอจงไอจีก็มีภาพพี่แมร์ตลอด

พี่แมนเขาบอกว่าเป็นความต้องการของแบบ

โฟกัสกับ กับความรักแล้วก็คู่ที่อยู่ข้างมากกว่า ความรัก
แต่พี่วูดดี้พี่วูดดี้สัมภาษณ์ว่า
ไม่ให้ใครเอากล้องโทรศัพท์มือถือเข้าไปเลย

แล้วก็ จริงๆ เป็นภาพที่แต่งมาแล้วเนี่ยสองปีอ๋อเนี่ยใช่ไหม
แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์หนังสือแต่งมาแล้วสองปี

ดดำ พร้อมแล้วพร้อม

ไม่ใช่แต่คำถามคือว่าถ้าแต่งมาสองปีแล้วอะ

จะไม่หลุดมาเลย จะไม่มีข่าวหลุดออกมาเลยเหรอ มดดำเคลียร์
มา เออช่างเขาเถอะเขาจะอยู่อะไรก็เรื่องของเขานึกออกป่ะ คือฟังสิมึงก็อย่าเพิ่งตื่นเต้นแทนเขา ไม่ใช่
ไม่ได้ไปนอนกับเขาสนใจผัวตัวเองกับลูกตัวเองก่อนแล้วก็ฟัง

ถูกคู่จริงๆ เข้าใจใช่ไหม
ก่อนที่มึงจะไปตื่นเต้นเรื่องวูดดี้เอาผัวมึงให้อยู่ก่อน
เข้าใจไหม
มานี่สามีมานั่งรออยู่ นู่นในห้องแต่งตัว สามีมาส่ง ไหนผัวอยู่ไหน ลูกมาด้วย อ้วม

ไม่ใช่อุ้มลูกอย่างเดียวนะคะ ลงไปซื้อกับข้าวให้ด้วยค่ะ

ทานด้วยค่ะ เรื่องมันเกิดมาสองปีครึ่งแล้ววูดดี้เขาบอกอย่างนั้น
แล้วเพราะหนังสือเล่มนี้มาสัมภาษณ์ปีกว่าแล้วนานมากสองปีครึ่ง
แล้วว่าจริงแล้วเขาไปวันวาเลนไทยกันที่ภูเก็ต
ก็เป็นพิธีเล็กพี่หลายคนบอกว่าสร้างกระแสนะครับ
ทำไมทุกคนจะต้องไปคิดว่าวูดดี้สร้างกระแส
แต่เนี่ยมันเป็นแฟนเขาจริงนั่นแหละเราก็รู้กัน
คือน่าจะมีธุรกิจด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ด้วยกัน
ชอบ นะฮะแล้วก็เขาก็มีโอกาสได้เจอคนที่เขารัก
แล้วก็คิดว่าการแต่งงานไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร
ก็ควรจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคน
เป็นงานจัดภายในกับเพื่อนที่รักกันมาก

จบไม่มีอะไรเพิ่มเติมแค่นั้นที่อยากจะพูด
เป็นกระแสเพราะหนังสือที่เราไปสัมภาษณ์
แล้วเขาพูดอย่างหนึ่งครับว่าผมภูมิใจในสิ่งที่ผมเป็นมาก

และสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจแล้ว
มันเป็นการเฉลิมฉลองความรักที่เรามีให้กับคนคนหนึ่ง
เราเลือกคุณแล้วนะชีวิตเราจะเดินไปด้วยกันแบบนี้
บอกเลยว่าเมื่อวานนี้ผมหนักใจมากว่าจะพูดเรื่องนี้ยังไง
เนื่องจากเกิดมาในสังคมไทยซึ่งคนอาจจะไม่เข้าใจ
ได้ส่งข้อความมาบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะลูก
อย่าให้คนที่ไม่รู้ความสวยงามในความรักมาบรรทอนจิตใจเรานะคะ
พอผมอ่านข้อความแล้วรู้สึกว่าเออมันเหมือนบรรลุเลย
จะมานั่งนอยทำไมในเมื่อแบบว่ามันเป็นเรื่อง happy คือ อา

พิธีแต่งงานทำไมไม่มีบาทหลวงล่ะ
ก็เขาบอกว่า อีบ้า เจ็บปวดไม่ใช่
เขาบอกแล้วใช่ไหมว่าเขาไม่ได้ยึดหลักอะไรตรงนั้น
หนูเห็นพี่เดี่ยวแอบ อุบาทไม่คือเป็น

ทุกวันนี้นึกออกป่ะมันมีจริง

คนอย่างวูดดี้เหรอมีเหรอจะจัดงานเนี่ย
ทำไมไม่เวอร์วังปกติเห็นทุ่มเงิน

แล้วไหนเพื่อนสนิทกะละแมอยู่ไหน
มดดำอยู่ไหนมดดำอยู่ไหน

คนอื่นน่ะ ส้มส้ม นกสิคลินนะ

นะหันหลังเราไม่เห็นต่างหาก

ไม่มีอันไหนไม่เห็นมีนกด้วย

ผมก็บอกถ้ามีใครถามก็ตอบตรง

ไม่มีใครถามเลยขนาดแจ๊คยังไม่รู้เลย
แล้วในงานไม่ได้ให้ใคร

คนก็บอกย้อนกลับไปสองปีครึ่งนั่นแหละ

ปีครึ่งแต่งงานแล้วไม่หลุดเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
ถามแองจี้ไม่ไม่ถามแองจี้แองจี้ ว่าส้มคือพี่พี่
หรือเปล่าคะอยู่ข้างหน้าสุดน่ะ ไหน แค่สองปีที่แล้วไงเขาแต่งก่อนตอนนั้น ไหน

ด้วยนะ ใช่ค่ะ เอาแล้วมด
เมื่อไหร่จะแต่งงาน แล้วที่เอาเนี่ยแล้วนี่มดดำ หาผัวยังไม่ได้เลย คุณมดดำเมื่อไหร่จะแต่งคะ เออเนี่ยแล้วแล้วสรุปว่าพี่พี่คุณ
ดำลุกหรือรับคะของคุณอะคุณเป็นลุกหรือรับ ลุกขึ้นมานั่งปิดไฟค่ะไฟมันแซงตา